คุณผู้ชมคะบุคคลอันตรายค่ะโดยก่อนหน้านี้เนี่ย
โพสต์ของทางด้านสืบนครบาลเขามีการโพสต์แจ้งเบาะแสเอาไว้ ค่ะ
ในบอลคนนี้ไปข่มขืนกระทำชำราวเด็กอายุเนี่ยต่ำกว่าสิบห้า ครับ
แล้วทำตังประตูหลังด้วย
ปรากฏว่าพยายามตามล่าตัวจนกระทั่งจับได้แล้วค่ะ

บอลอยู่ไหน อยู่ไหน ดูข้างนอกดิ ทำไม นี่นี่นี่นี่นี่นี่ ไม่ใช่นี่ปืน หลานชาย บอลเหรอ บอลนะ ออกมาออกมา ออกมา ออกมาออกมา บอลได้ครับ ไม่ใช่ไม่ใช่แป๊บนึงแป๊บนึง อะไร อะ
นี่แหละครับตอนจับนะ

คือเป็นลักษณะคล้ายเหมือนพยายามล่าตามล่าหาเด็ก

แล้วจะไปกระทำชำราวข่มขืนเขาโดยใช้วิธีเข้ากระทำทางประตูหลังด้วย
แล้วคุณผู้ชมเขามีเหตุผลของเขาด้วยนะ
ว่าที่เขาทำแบบนี้เพราะเขาเคยแค้นฝังใจ
ทีนี้คุณผู้ชมดูภาพนี้ภาพนี้คือการเข้าจับกลุ่ม
นายคนนี้ในบอลบุคคลอันตรายชื่อจริงว่านายขวัญชัยซ่องสกุล

เป็นผู้ต้องหาตามหมายจับนะคะของศาลจังหวัดราชบุรีค่ะ
ข้อหากระทำชำราวเด็กอายุไม่เกินสิบสามปี
จับได้ในสวนมะพร้าวในอำเภอดำเนินสะดวก นะคะบอล
ทีนี้ก่อนหน้านี้ถ้าย้อนกลับไป

เขาเคยมีการโพสต์ประกาศ
ตามล่าแล้วก็ให้ทุกคนช่วยกันแจ้งเบาะแส

ตอนนั้นคนแชร์กันเยอะมากเพราะถือเป็นบุคคลอันตราย
ในบอลหรือในจันทร์เป็นนักข่มขืนเด็กภัยร้ายสังคม
โดยเขาจะใช้ชื่อเฟซบุ๊คว่าไม่เคยลำบากอย่าปากดี

เขามักจะล่อลวงเด็กผู้หญิงอายุ สิบสองถึงสิบสาม ปี
ข่มขืนกระทำชำราวทางประตูหลัง

อายุสิบปีค่ะสิบขวบเท่านั้นเอง
และเจ้าตัวจะเลือกก่อเหตุในพื้นที่จังหวัดราชบุรี
นครปฐมกรุงเทพแล้วก็ภาคอีสาน
โดยผู้ปกครองหรือเป็นผู้ปกครองของน้องผู้เสียหาย
ร้องเรียนเพจค่ะให้จับกลุ่มกระทั่งจับได้นั่นแหละ
คุณผู้ชมตามภาพที่เราเห็นในช่วงแรกนะคะ
ในบอลเขาให้การแบบนี้ตอนนั้นเขายังเด็กอายุสิบสอง
เขาเคยถูกล่วงละเมิดทางเพศทางประตูหลังมาก่อน

ผู้ก่อเหตุเป็นเพื่อนวัยเดียวกับเขา
เขาถูกหลอกให้ไปเล่นน้ำตกก่อนลงมือ
คือประโยคนี้ตำรวจยังอึ้งเลยนะ
ตำรวจชุดจับกลุ่มบอกแบบนี้บอกว่า เขาเนี่ยที่ไล่
ขออภัยใช้คำนี้นะที่ไล่ตุ๋ย
ที่ไล่กระทำกับเด็กหญิงแบบนี้

ตอนเด็กผมโดนเพื่อนตุ๋ยที่น้ำตก

แต่มันก็ไม่ใช่การที่จะมาก่อเหตุกับเด็กผู้หญิงนะคะ
แน่นอนแหละเจ้าตัวก็เลยบอกว่ามันเป็นฝันร้ายติดตัวมา
ผมก็เลยเกิดความแค้นต้องทำแบบนี้
แล้วหลังจากนั้นมันทำให้ผมเนี่ยเป็นโรคลำไส้ริดสีดวง
จนถึงปัจจุบันเลยคิดอยากแก้แค้น
แล้วลงมือกับเหยื่อซึ่งเป็นเด็กผู้หญิง
เจ้าตัวอ้างว่าผมชอบเด็กอยากมีลูกสาว
ช่วงนั้นเลิกกับแฟนไปขาดความอบอุ่นทางบ้าน
แล้วล่าสุดลายล่าสุดที่บอกว่าเป็นเด็กหญิงอายุสิบขวบ
พยายามทำนะแต่ไม่สำเร็จ

พ้นโทษออกมาจะไม่ก่อเหตุแบบนี้อีกค่ะ
เขา คอผม คือช่วงนั้นผมไอ้นี่ไงคือเลิกกับแฟนด้วยอะไรด้วยเงี้ยแล้วผมขาดความอบอุ่นทางบ้าน ก็ไม่รู้ว่าจะได้กลับออกมาแล้วจะได้แก้ตัวไหมนะคะ

อาสาไปรับไปส่งจนน้องเริ่มไว้เนื้อเชื่อใจ
มันมีการสนิทกันแตะเนื้อต้องตัวกัน
หลอกน้องไปนะคะไปอยู่ในที่รับตาคน

แต่อย่างที่บอกน้องร้องไห้หนักขอให้คนช่วย
ทางด้านในบอลเองก็ตกใจก็เลยปล่อยน้องไป

ตำรวจมีการแจ้งข้อหาพยายามกระทำชำราว

กระทำอนาจารย์เด็กอายุไม่เกินสิบสามปี
พาเด็กอายุไม่เกินสิบห้าปีไปเพื่อการอนาจารย์
พรากเด็กอายุไม่เกินสิบห้าปีไปอนาจารย์
หลายข้อหามีผู้ตกเป็นเหยื่อแล้วไม่ต่ำกว่าสามรายนะคะ
เมื่อปีห้าแปดเองเคยถูกจับข้อหา
ข่มขืนกระทำชำราวมาแล้วด้วยค่ะ